ภาพศิลปะสวยก็มีมาให้ชมเช่นเดียวกันนะคะ
พากันไปที่จังหวัดพิศนุโลก
ไปดูสตรีทอาร์ตแห่งนี้
บอกเลยว่างดงามประทับใจมากค่ะ
สวยไหมคะเนี่ยคุณชนะบ้านคุณเลยค่ะ ไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ วังทองป่ะ ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ ถูกใช่ค่ะ
มันเป็นอยู่จุดกึ่งกลางเชื่อมระหว่างจุดหอนาฬิกาวัดวังทองวนาราม
ตำบลวังทองอำเภอวังทองพิศนุโลกนี่แหละ
เขาเรียกตรงนี้ว่าสตรีทอาร์ตตรอกกลางตลาด
อ่ามีภาพสวยเป็นภาพวาดจิตรกรรมจากศิลปินที่อยู่ในท้องถิ่น
วาดกันมากมายหลายมุมหลายแบบเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเทศบาลตำบลวังทอง
เขาก็ได้ติดต่อศิลปินที่มีฝีไม้ลายมือให้มาวาดภาพ
อย่างท่านหนึ่งที่ทางเทศบาลติดต่อมาก็คือคุณวิทยารัฐกลุ่ม
หรือว่า สิ่ง ที่มันมีอยู่ใน พื้นที่ของเขาเนี่ย เปลี่ยนแปลงไป เยอะ ยังคำนึง ถึง สิ่งที่ มันมีอยู่ นะครับให้ มาวาดภาพเนรมิต บ้าน ไม้เก่าโบราณอายุกว่า ร้อยยี่สิบ ปี เนี่ยนะคะ
ให้กลายเป็นพื้นที่แสดงผลงานศิลปะที่สวยงาม
เขาวาดลงไปบนผนังสังกษีก็มี ผนังปูนเนี่ยปูนเก่าๆเลย ครับ
ที่แสนจะดูสวยงามน่า ประทับ ใจ นะคะ โอ้นี่ดูดูดิ โอ้โ ห
ออกแบบวาดลวดลายกันไปตามแต่ความเชี่ยวชาญของแต่ละท่าน
อย่างหนุ่มคนนี้ค่ะก็นำเอาวิถีชีวิตของชาววังทอง
มาถ่ายทอดผ่านลายเส้นและสีสันนะคะ
กลายเป็นภาพวาดที่สวยงามนะคะ
มันก็ปรากฏอยู่ตลอดสองฝั่งทางในตรอกตรงนี้
ทำให้ทุกมุมทุกย่างก้าวที่เราเดินผ่านเข้าไปเนี่ยมันน่าถ่ายรูปจริง
ใครแวะเวียนไปนะคะก็บอกเลยว่า
คุณจะต้องไปถ่ายภาพกลับมาเพราะว่านี่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งในพิศนุโลกนะ
แล้วไม่ใช่แค่วาดบนกำแพงใช่ไหมเนี่ยบนสังกะสีใช้เทคนิคการวาดภาพในรูปแบบต่างๆออกมาก็สวยงามเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นว่าใครมีโอกาสไปพิศนุโลกนะคะอย่าลืมไปแวะด้วยไปชมความสวยงาม
แล้วก็ย้ำเตือนกันตรงนี้แบบที่คุณผู้ชมรู้กันดีอยู่แล้วว่าดูแต่ตามมืออย่าต้อง
นะคะบางคนสนใจอยากจะไปลูบถูดูซิมันจะเสียหายอะ
ไม่ต้องไปถูไถไม่ใช่ต้นตะเคียน แค่ถ่ายรูปพอ ถูก

ผัดไทยวังทอง ดัง มากหิวอะ สุด ยอด
หิวพูดถึงของกินก็หิวเหมือนกันนะ
รู้สึกอยากหาอะไรกินขึ้นมาเลย